ไปเที่ยวที่วัดกันบ้างดีกว่า

พาคุณผู้ชมค่ะมาไหว้พระขอพร

วัดสาขาอำเภอพระสมุทรเจดี

แต่ถ้าเราจะพูดถึงในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นพิกัดเฮงนะคะ
บอกได้เลยค่ะว่าที่วัดนี้มีเยอะแยะมากมายไม่แพ้ใครอย่างแน่นอนค่ะ
แต่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ว่านั้นจะคืออะไรนะคะเดี๋ยวตามหมอไก่มาเลยค่ะ
และพิกัดเฮงแรกของเราในวันนี้นะคะนี่เลยค่ะองค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะ
ซึ่งองค์ท้าเวสุวรรณที่วัดสาขาแห่งนี้ค่ะจะเป็นท้าเวสุวรรณหน้าทองนะคะ
ความศักดิ์สิทธิ์ค่ะต้องดูจากนี่เลยค่ะจำนวนของผ้านะคะที่มีคนค่ะนำมาถวายนะคะ
ถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมค่ะต้องการมาขอพรนะคะไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จในเรื่องของการงานอาชีพนะคะ
หรือว่าในเรื่องของการเงินโชคลาภค่ะต้องมาจุดนี้ให้ได้เลยนะคะ
เพราะว่าถ้ามาจุดนี้มาขอพรตรงนี้ด้วยความตั้งใจรับรองว่าเฮ่งปังอย่างแน่นอนค่ะ
สำหรับเคล็ดลับการไหว้องค์ท้าเวสุวรรณนะคะทางวัดนะคะเขาจะมีแผ่นแบบนี้นะคะ
เป็นผ้านะคะที่เอาไว้ผูกนะคะกับองค์ท้าเวสุวรรณค่ะก็จะมีหลายสีด้วยกันนะคะ
ซึ่งแต่ละสีค่ะจะมีความหมายที่แตกต่างกันไปค่ะแต่ว่าถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมนะคะ
ต้องการจะขอพรเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภค่ะ ต้องนี่เลยค่ะ เป็นผ้าสีแดงแบบนี้นะคะ
รับรองว่าดวงโชคลาภพุ่งปรี๊ดแน่นอนค่ะ
พิกัดเฮงจุดต่อมานะคะถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดนี้เลยก็ว่าได้ค่ะ
นั่นก็คือหลวงพ่อโตค่ะซึ่งอยู่ในวิหารแห่งนี้นะคะ
เดี๋ยวตามหมอไก่เข้ามาไหว้ขอพรหลวงพ่อโตเลยนะคะ ตามมาเลยค่ะ
หลวงพ่อโตนะคะเป็นพระพุทธรูปที่มีความเก่าแก่ค่ะอยู่คู่วัดมาช้านานแล้วนะคะ
องค์หลวงพ่อค่ะเป็นศิลปะสมัยอู่ทองนะคะเป็นพระปางมารวิชัยค่ะ
เป็นพระที่มีตำนานมีความศักดิ์สิทธิ์เยอะแยะมากมายเลยค่ะ

หลวงพ่อโตก็มีแบบเกิดเหตุในหมู่บ้านสาขาเนี่ยเกิดเพลิงไหม้
เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ร้านที่ว่าขายแก๊สขายน้ำมันเนี่ย
เขาชาร์จแบตเกิดประกายไฟก็เกิดลุก
เรือดับเพลิงมาถึงเรือใช้ไม่ได้
ก็มีชาวบ้านใช้กระป๋องสาดขึ้นไปดับไฟ
ไฟก็เกิดลามไปห้าหลังหรือหกหลังเนี่ย

เขามองมาในหมู่บ้านเขาเห็นฟองฟ้าเปลวไฟอย่างเงี้ย
แต่มองมาก็เห็นเป็นพระแก่โอบอุ้มไฟให้ลาม

เสร็จแล้วก็ชาวบ้านแถวนี้ได้ยินพระเสียงพระสวดมนต์กัน
ก็มาถามพระในวัดว่าเมื่อคืนไฟไหม้สวดมนต์กันเหรอ

แล้วก็มาดูองค์ท่านเนี่ยแขนข้างนี้จะดำ

อ๋อเหมือนกับมีรอยเขม่าอะไรอย่าง งี้ใช่ไหมคะ อา ค่ะ ค่ะ ใช่ครับนน ก็เรื่องไม้ เข้า
สิ่งที่ข้างบนท่านชอบมากที่สุดคือไข่ต้ม
แล้วแต่เราจะเป็นไข่ไก่หรือไข่เป็ดหัวหมูไก่ต้มนี่ท่าน
ส่วนมากจะเป็นสิ่งพวกนี้ที่ว่ามาแก้บนนะ
อืมค่ะแล้วได้ยินมาค่ะว่าถ้าสมมุติว่าเป็นคนที่มาจากต่างที่ต่างถิ่น
ใช่ครับถ้าคนต่างถิ่นแน่นอนเกี่ยวกับโชคลาภเนี่ยขอท่านไม่ผิดหวัง
หลังจากที่เราไหว้หลวงพ่อโตเสร็จแล้วนะคะ
ก็อย่าลืมค่ะที่จะต้องมาลอดโบสถ์และวิหารนะคะ
แต่ว่าสังเกตเห็นนิดนึงค่ะว่าตรงประตูทางเข้าเนี่ย
จะเป็นพระราหูใช่ไหมคะ ค่ะ ใช่ครับ
คือลาหูเนี่ยมันเป็นความเชื่อของบุคคล
ค่ะ คือว่าราหูเข้าเนี่ยจะได้ความเดือดร้อน
ทีนี้ทางวัดก็เลยว่าเรามาสร้างราหูรอดปากราหูแล้ว

แล้วก็จะมีทองคำเปลวให้นะคะทั้งหมดสามแผ่นค่ะ

เดี๋ยวตามหมอไก่กับคุณอาเข้าไปได้เลยค่ะ
อันนี้ต้องเอาดอกไม้ใส่ถาดนี่แหละครับ
แล้วทองเราเก็บไว้ครับปิดนี่หนึ่งแผ่น
นี่คือลูกนิมิตโบราณเป็นลูกเอก

ส่วนมากเขาจะไหว้เป็นสิริมงคลแก่ชีวิตอะ
ให้ดวงชะตาดีขึ้นใช่ไหม ใช่ครับ
อันนี้ก็เป็นห้องพระหัวเข็ม
ซึ่งชาวบ้านก็จะมาลอยบัวขอพร

ประวัติท่านเป็นพระที่ว่าผุดมากลางสะดือทะเล
ถ้างั้นเดี๋ยวขออนุญาตลอยบัวเลยนะคะ เชิญครับเชิญครับ
อันนี้คือรูปภาพตอนที่เรานำท่านออกมาจากเจดีย์นะครับ
เป็นพระสองพี่น้องพระปางห้ามญาติพระปางห้ามสมุทร

แต่ว่าสันนิษฐานว่าคงเป็นพระโบราณ
เนี่ยองค์นี้ครับสององค์เลยครับเนี่ยครับ
ตอนเจอนี่ก็คือหันหลังชนกันแบบนี้เลยใช่ไหมคะ

เต็มองค์ครับเต็มหมดไม่มีชำรุดคือเต็มหมดเลย
หน้าอ่อนคะตรงนี้นี่คืออะไรคะเนี่ยที่ยื่นออกมาเนี่ย
อันนี้คือฐานหลวงพ่อโตคือเรายกใช่ไหมฮะ
เราก็ตัดฐานครึ่งหนึ่งคนเราก็ปิดทองเพื่อฐานตัวเอง
ฐานชีวิตฉันดวงชะตาได้แข็งแกร่งขึ้น
พ่อโตศักดิ์ เนี่ยครับแขนท่านอะจะ ขาดตรงนี้ ค่ะค่ะ ค่ะ
อันนี้เราก็ให้กรมศิลปากรมาแต่งมาเติม
ที่เราปิดทองให้ปิดทองอะปิดอันนี้แผ่นหนึ่ง
แล้วปิดฐานแผ่นหนึ่งครับ
หลังจากที่เรานะคะทำการลอดโบสถ์ลอดวิหาร

เราก็ต้องทำการลอดใต้ท้องช้างค่ะ

ถ้าใครทำตามสเต็ปนี้รับรองว่าดวงดีแน่นอนค่ะ
และคุณผู้ชมคะด้านหลังหมอไก่นี้นะคะ

เขาก็จะมานิยมถ่ายรูปบริเวณตรงนี้ค่ะ

หมอไก่จะพาไปชี้เป้าพิกัดเห็งที่ไหนนะคะ
ต้องติดตามชมให้ได้ในพิกัดเฮงนะคะ